เหมือนล่าสุดค่ะแม่ของพระเอกลิเก
แล้วก็นักร้องนักแสดงชื่อดังอย่าง
คุณชายามิดชัยหรือคุณเอชายานะคะ
ก็ได้หามคุณเอชายา

โรงพยาบาลราชธานีอำเภอพระนครศรีอยุธยา
ได้นำตัวนายเสมาสมบูรณ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปี

พระเอกและนักแสดงนักร้องชื่อดัง

นำตัวส่งที่โรงพยาบาลราชธานี

แล้วก็มีไข้ตัวร้อนมากนะคะ
นายแพทย์นัทเกียรติอภิวสุขนะคะ

พบว่าเอชายามีสภาพร่างกายอ่อนเพลีย

วัดไข้นะคะขึ้นสูงอยู่ที่ สามสิบเก้า องศา

เพื่อที่จะตรวจหาเชื้อไข้เลือดออก
แต่เบื้องต้นคาดว่าอาจจะเป็นอาการของไข้หวัดใหญ่ค่ะ

แล้วก็ห้ามรบกวนคนไข้โดยเด็ดขาดนะคะ

ที่โรงโม่ทัศนาอำเภอเมืองชนบุรี
ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ มกราคม

รวมทั้งมีไข้มาเป็นระยะนะคะ
แต่ก็แสดงจนครบจบวันที่รับงานเอาไว้
จากนั้นก็ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ
โดยแพทย์ก็บอกว่าอาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่
ขอให้พักผ่อนแต่ก็ไม่มีเวลาพักนะคะ
กระทั่งก่อนที่จะมายังโรงพยาบาลราชธานี

ได้เดินทางไปบันทึกเทปรายการโทรทัศน์ที่ย่านบางนา
ขณะจะเดินทางกลับบ้านที่หมู่บ้านกรุงศรี
อำเภอพระนครศรีอยุธยา
ปรากฏว่าพระเอกชายามีอาการไออย่างรุนแรง

จึงรีบแวะเข้าที่โรงพยาบาลราชธานีค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นแพทย์ให้รอผลเจาะเลือด
แล้วก็สังเกตอาการโดยให้น้ำเกลือ
เนื่องจากเอมีอาการอ่อนเพลียอย่างมาก
ซึ่งตัวเองก็ได้แจ้งยกเลิกงานแสดงลิเก
และบันทึกเทปโทรทัศน์ในช่วงนี้ทั้งหมดออกไปก่อน

เนื่องจากพระเอกชายาไม่สบาย
แล้วก็หวังว่าจะไม่เป็นไข้เลือดออก
ซึ่งขณะนี้ก็ต้องรอผลวินิจฉัยของทางแพทย์
แล้วก็รอทำการรักษาต่อไปด้วยนะคะ